คุณผู้ชมมาส่งท้ายกันที่คู่หูคู่หา
ลาล่ากับลูลูกันบ้างดีกว่านะคะ

อยากจะถามว่าเหงาไหมอะ ลูกเนี่ยเตรียมแต่ง

จ๊ะแต่ว่าน้องสาวเขาเนี่ยสายฝ่อก็เพิ่งได้สายฝ่อไปนะคะเออ
สงสัยว่ามีคนแนะนำฝรั่งให้หรือเปล่า
นะจ๊ะเดี๋ยวไปฟังสาวลาล่ากันเลยจ้า
พอนางจะแต่งงานนางก็เริ่มตีจาก
นางก็แบบว่าไม่ค่อยสำคู่
อืมก็ถามแต่ชีวิตถามแต่ชีวิตคู่ของนางอะไรอย่างเงี้
แล้วเราก็สายโสดสายสตรอง

เราจะไม่ให้แตกไงเราจะไม่ให้แตก
ต่อให้เขาสลัดเราทิ้งต่อให้เขาไปมีผัวแล้วนะคะ

ดีใจมากที่จริงคุยคุยเรื่องนี้กับนางมานานแล้ว

เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่แต่งก็เอาลูกเถอะคือปล่อยเลย
อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ณทุกวันนี้นางก็พยายาม

อย่ามารอฝรั่งอะไรก็วิ่งจีบไปเลยนะคะคุณผู้ชม

ยังไม่มีแบบว่าสามีเท่าไหร่เป็นแบบพิธีการนะจ๊ะ

ส่วนพี่ลาล่าเองตอนนี้ไม่มีแม้แต่แฟนคือโสดสนิทว่าอย่างนั้นนะคะ
ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่วิ่งตามหาผู้ชายวิ่งตามหาความรัก
ขอให้สมหวัง เป็นการลดความอ้วนไปในตัวพี่ลาล่าบอกแบบนี้นะคะ